จากเรื่องของเครื่องบินมาที่เรื่องของรถทัวร์กันบ้างนะ
วันนี้ตอนนี้ที่หมอชิดยังคงมีคนเดินทางไปใช้หนาแน่นขึ้นแล้ว

ติดตามได้จากคุณกรกรัฐโกวิชัย
รายงานมาจากสถานีขนส่งหมอชิดครับ
สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดเต็มไปด้วยประชาชน
ที่เดินทางทยอยกลับภูมิลำเนานะคะซึ่งในวันนี้ทางบขศประเมินว่า
จะมีผู้ใช้บริการไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนค่ะ สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดมีประชาชนเดินทางมาขึ้นรถโดยสารเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างต่อเนื่อง
โดยบริษัทขนส่งหรือบขศประเมินประเมินว่านะคะ
ในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม
จะมีผู้ใช้บริการประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น คน
มากกว่าที่ตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อวัน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการเดินทางทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
และเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชน
ทางบขศได้จัดเตรียมรถเสริมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวต่อวัน
จากปกติที่จะให้บริการประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน เที่ยว
และเพิ่มรถไม่ประจำทางอีก หนึ่งพัน คัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีนี้ จนถึง สี่ มกราคมปีหน้าค่ะ ก็ในส่วนของวันนี้จะเป็นการ
ทางของสายยาวแล้วซึ่งจะสิ้นสุดในเส้นทางสายยาวจะเป็นวันนี้ โดยใน
จากวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับเป็นวันที่เราคาดการณ์ว่าจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการ อยู่ที่เดิมเราตั้งเป้าเพียงแค่
ห้าหมื่น แต่ในข้อจริงณวันนี้เราได้ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คนแล้ว บขสยังประเมินด้วยนะคะว่า
การแข่งขันของสายการบินต้นทุนต่ำ

ยังทำให้ผู้โดยสารบขศปีนี้ลดลงกว่าร้อยละสิบ

แต่จนถึงขณะนี้ค่ะยังพบว่ามีผู้โดยสารมาใช้บริการอย่างหนาแน่น
ซึ่งคาดว่าตลอดเทศกาลปีใหม่จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการ
ทั้งสถานีขนส่งหมอชิดผู้โดยสารเอกมัย
และรวมไปกลับประมาณ หนึ่งล้านสองแสนคนค่ะ
ขณะที่ผู้โดยสารที่เข้ามาใช้บริการบอกว่า
เหตุผลที่เลือกใช้บริการบขศเพราะราคาประหยัด

รวมทั้งมีเที่ยวรถให้เลือกใช้บริการมากด้วยค่ะ ทุกๆปีนะคะก็ จะกลับรถของบขสกลับบ้านนะคะเพราะว่าประหยัดขนของได้เยอะ ราคาก็ถูกด้วย รู้สึกก็สะดวกสบายครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเลือกรถที่จะเดินทางได้ง่ายครับแล้วก็หลีกเลี่ยงที่เป็นรถ
ส่วนตัวค่อนข้างจะใช้บริการทางหลักแล้วรถจะติดครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลนะครับ
สอบถามข้อมูลเส้นทางครับว่าจะไปจุดหมายปลายทางทางไหนครับ
นอกจากนี้นะคะทางบขศยังได้ประสานการทำงานร่วมกับทหาร
ตำรวจและตำรวจจราจรรวม สองร้อยห้าสิบ นาย
เฝ้าระวังเหตุการณ์และคอยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง

พร้อมทั้งงดการฝากพัสดุในกรณีที่ไม่มีเอกสารยืนยันตัวบุคคล
เพื่อความปลอดภัยในการให้บริการด้วยค่ะ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาใช้บริการที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร
ชิตแห่งนี้นะคะ ทางบขสได้ย้ำค่ะว่า

เนื่องจากการจราจรในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้จะติดค่ะ
พร้อมขอความร่วมมือให้ประชาชนใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ
และยืนยันด้วยค่ะว่าผู้โดยสารทุกคนจะมีตั๋วโดยสารกลับบ้านแน่นอนค่ะ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดค่ะ